และหนึ่งคนที่เมื่อวานนี้นะคะได้รับโอกาสนะคะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัว
ส่วนหนึ่งที่พาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีม
แข้งตัวเก่งของทีมชาติไทยเปิดเผยกับสื่อ
เขาก็บอกนะคะว่ามีความสุขที่มีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำของทีมชาติไทยในเกมนี้
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในทวนาเมนต์นี้
ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จค่ะ
นอกจากนี้นะคะกองกลางจากทีมฟูแลมในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ก็ยังบอกด้วยว่ามีอาการป่วยก่อนเกม
ก่อนเริ่มแข่งหนึ่งวัน อาการทอนซินอักเสบแล้วก็มีไข้สูง
ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะสามารถลงแข่งขันในเกมเมื่อวานได้
แต่ว่ามีการเดินทางไปพบแพทย์แล้วก็ทานยาตามที่แพทย์สั่ง
จนสุดท้ายอาการป่วยดีขึ้นและก็สามารถลงโชว์ฟอร์มได้อย่างที่เห็นค่ะ Yeah, it feels really good to finally be integrated with the team and show everyone a little bit of what I can do.
เมื่อกลุ่มที่สุดผมมีอาการตอนซินอักเสบและเฟวเทียร์สูง
Gave me some very strong medicine and it helped. So, but I was still a bit sick. ก็กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลไทยไปโดยทันทีนะครับแม้ว่า จะเพิ่งลงเล่นในทีมชาติไทยชุด ค่ะ
ยี่สิบสาม เป็นครั้งแรก ขณะที่กรพัฒน์นารีจันทร์นะครับผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ดีในเกมนี้ก็เผยว่ารู้สึกดีใจ
นะครับที่สามารถป้องกันจังหวะยิงของผู้เล่นอีรักษ์ได้
ส่วนจังหวะเซฟลูกมงของผู้เล่นอีลักษ
ช่วงท้ายเกมที่น่าจะเป็นประตู
กรพัฒน์ก็บอกว่าจังหวะนั้นเขาคิดแค่ว่า
จะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้บอลนั้นเข้าประตูไปครับ
ก็ดีใจครับที่ที่เซฟได้แล้วก็ทำให้ทีมเข้ารอบด้วย ก็ดีใจครับ จังหวะนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือพยายามทำให้เต็มที่คิดในคิดอย่างเดียวคือไม่อยากให้บอลเข้าประตู เป็นจังหวะการทำให้เต็มที่

ทั้งประเทศเฮกันลั่นเพราะว่าถ้าเสียประตูนี่คือตกรอบเลยนะ และก็จากการที่ ยู

ไม่เหลือแล้วนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใบ
ซึ่งก็คาดว่าเต็มความจุสนามแน่นอนค่ะ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีความสับสนเล็กน้อยนะครับ

จะเตะเวลาสองทุ่มสิบห้าที่ราชมังคลากีฬาสถาน
แต่ว่าเมื่อช่วงสายทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ได้มีการยืนยันตามโปรแกรมเดิมนะครับ
วันเสาร์เวลาห้าโมงสิบห้านะครับที่สนามฟุตบอล
ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ